สมัยนี้รักใครก็บอกเข้าไปปล่อยใจอิสระเห็นกันมาเยอะ
คู่จบคู่จิ้นสายวายให้เราได้ฟินจนใจละลาย
วงการนี้เพียบแต่อย่าบอกนะคะ
ว่าพี่อีทโปรงหลังยูทูบเบอร์หน้าใหม่ขวัญ
ใจไทยบ้านกับพระเอกหล่อมาสเซอร์ตูมตามยุทธนา
เขาจะจะโอ้เคลิ้มตามฟิล
มองตาคู่นั้นฉันรู้เธอเองก็หวั่นไหว อีกนิดอีกนิดแล้วเชียวคุณพี่ขา
จ้องตาเป็นมันขนาดนี้ดีไม่ดีระวังผีผลัก
จะตกหลุมรักไม่รู้ตัว อุ๊ยหยอกหยอกค่ะ